ยังอยู่ที่อายุทยาคุณผู้ชมมีผู้พักอาศัยคนหนึ่ง
เขาชาร์จแบตโทรศัพท์เสียบค้างไว้
แล้วไฟมันช็อตไหม้ทั้งห้องเลยครับ
คนในคอนโดต้องวิ่งหนีออกมากันเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมนะฮะ
ตำรวจสพออุทัยพร้อมกับนักผจญเพลิงเดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
โอ้โหดูสิฮะควันยังมีอยู่เลยนะครับ

คนดูแลคอนโดก็แจ้งผู้พักอาศัยให้ออกมาจากห้องทุกห้องอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ
ขณะเดียวกันชุดประจนเพลิงก็รีบเข้าไปในห้องต้นเพลิง
แล้วก็ใช้ถังดับเพลิงฉีดน้ำสกัดเพลิงเอาไว้
ไม่นานเพลิงก็สงบเหลือแต่กลุ่มควันที่ลอยปกคลุมไปทั่วคอนโดนะครับ
ก็ต้องเร่งระบายควันออกให้ได้นะครับ
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าห้องนี้นะมีชาวกัมพูชาไปเช่าอยู่สามคน
ขณะเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ในห้องเลย
รู้แต่ว่ามีการเสียบสายชาร์จโทรศัพท์ทิ้งเอาไว้แล้วคนไม่อยู่
มันคงร้อนจัดแล้วก็ไฟไหม้ไฟช็อตขึ้นมาแล้วก็ลามไหม้ห้องไหม้ที่นอนแบบนี้ครับ
แล้วก็ส่งผลให้คนที่อยู่เขาก็แบบต้องรีบหนีออกมานะครับ
คาดกันว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรจากสายชาร์จโทรศัพท์มือถือที่เสียบทิ้งไว้แล้วลืมถอด
หรืออุปกรณ์ที่ซื้อมาไม่ได้มาตรฐาน
อาจจะไปซื้อของแบบของไม่แท้แล้วก็ไปเสียบใช้เอาไว้นะครับ
จนทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับ
อย่างไรก็ตามต้องมีการตรวจสอบเรื่องของหลักฐานเพิ่มเติมต่อไปเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงด้วยนะครับ